คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์
อย่าไว้ใจใครง่ายค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอบอกว่าเธอรู้จักกับผู้ชายคนนึงผ่านทางเฟซบุ๊ก
คุยกันมาสักพักเจอกันบ้าง
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ชวนไปดื่มด้วยเธอก็ยอมไป
ผู้ชายคนนี้หลอกเธอพาเธอเข้าบ้านนะคะ
แล้วพยายามจะข่มขืนเธอ เธอรอดมาได้ เธอทำทีเป็น โอ้ ครับ
แล้วสุดท้ายยังไงรู้ไหมบีบอวัยวะเพศของผู้ชายคนนี้แล้วดึงแล้วลาก โอ้โหเดี๋ยวทั้งบีบทั้ง ดึงลากและ ดึงและลากจริงๆ พี่
เพื่อเอาตัวรอดนะ เพื่อเอาตัวรอดค่ะสุดท้ายเธอรอดมาได้ค่ะ
นางเสาเอนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบสี่ค่ะ
เธอเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์
เธอบอกว่าถูกไนโก้นามสมมุติอายุสามสิบ
เป็นผู้ชายคนนึงที่รู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
ไโก้ส่งข้อความมาถามหาร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ
หลังจากนั้นก็เลยคุยกันมาเรื่อย
บังเอิญเจอกันอยู่บ่อย
สุดท้ายไนโก้ชวนไปเที่ยวผับกลางเมืองสุรินทร์
วันเสาร์หกสิงหาคมช่วงเย็นเธอก็ไป

เลี้ยงเธอกับเพื่อนด้วยแล้วก็สั่งดื่มเองด้วย
พอผับปิดไนโก้ชวนไปกินหมูกระทะต่อ
กินเสร็จไปส่งเพื่อนเธอก่อน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งเธอที่หอพัก
กลายเป็นว่าส่งเพื่อนผู้หญิงของเธอเสร็จ

ไนโก้พาเข้าบ้านเลยค่ะ

ผมเนี่ยอกหัก เหงามากเลย ครับ
อยากมีเพื่อนนั่งดื่มต่อ
ผมเป็นสุภาพบุรุษนะไม่ต้องกลัวหรอก
พอเข้าบ้านปุ๊บล็อกรั้วปั๊บเลย

เธอก็ต่อรองว่าไปส่งเธอเถอะไปส่งเธอเถ

เธอก็พยายามที่จะเอามือจับขอบประตู

ล้มค่ะล้มไปกองกับพื้น
โก้ล็อกห้องลากเก้าอี้มาดันประตู

สุดท้ายเธอเลยรวบรวมสติ
อุบายว่าเดี๋ยวจะช่วยสำเร็จความไคร้ให้
เดินไปหยิบถุงยางอนามัยแล้วเข้าประชิดตัวเธอ
พยายามจะแกะกระดุมกางเกงเธอ
แต่กางเกงเธอถอดยากเธอเลยอาศัยจังหวะนี้
แล้วดึงแล้วลากออกไปนอกห้องให้ไปนั่งที่โซฟากลางบ้าน
ฝ่ายหญิงบอกรีบฉวยโอกาสจังหวะตรงนั้นแหละ
ประตูรั้วบ้านล็อกไว้สูงท่วมหัวเธอปีนเลยค่ะ
ปีนรั้วตกลงมาโครนเปื้อนทั้งตัวเดินร้องไห้ไปถึงปากซอยอะ ครับ

โชคดีเจอพลเมืองดีสองคนมาช่วยนะคะเธอก็เลยรอดค่ะ
ก็ร้องไห้

เริ่มเข้ามากอดมามา
กระชากหนูแล้วหนูก็แบบพยายามผลักตัวออกมาตลอดเวลาแล้วจนอยู่ดีเขาก็พูดขึ้นว่า
พี่ขอ น้ำได้ไหมสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าพี่ ขอหน้าหนูได้ไหม อีกเขาหนูก็เลยบอกว่าพี่

ต้องตัวหนูหนูบอกแบบนี้แต่หนูก็ยังจับของเขาไว้อยู่นะคะแล้วหนูก็เดินมาเปิด
ไม่กล้าปล่อยตอนนั้นหนูไม่กล้าปล่อยของเขาเลยหนูกลัวเขามาถ้าถ้าหนูปล่อยไปหนูกลัวเขามากระชากหนูอีกค่ะ แล้วหนูก็ดึงเข้ามาตรงกลางบ้าน ตรงโซฟา
โอ้โหนี่เธอเล่าให้ฟังตอนนั้นคือบีบสดเลยนะคุณนะ
เพราะว่าฝ่ายชายแก้ผ้าอยู่นะคะพี่

แต่เรื่องมันไม่จบแค่นี้ค่ะพี่บุ๊คค่ะ

ไนโก้ขับรถตามแล้วก็บอกว่าจะไปส่ง
แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว
ก็พี่จะข่มขืนหนูหนูจะไปแจ้งความ
หลังเกิดเรื่องไนโก้ยังตื้อไม่เลิกค่ะ
เธอก็เลยนำหลักฐานภาพการบาดเจ็บนะคะ
ที่เธอต่อสู้กับไนโก้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์
ตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวไนโก้มาสอบปากคำนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

นี่ตีหนึ่งค่ะไนโก้ขับกระบะสีขาว
มารับนางสาวเอนามสมมุติที่หน้าหอพักอะค่ะ
นี่นะคะเธอเดินไปขึ้นรถ แล้วก็ขับรถออกไป
หลังจากนั้นนะคะกล้องวงจรปิดที่หอพักค่ะ
จับภาพนางเสาเอซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
พลเมืองดีที่ขี่ไปส่งแล้วเข้าไปในหอ
สภาพคือหัวยุ่งเห็นไหมคะไม่ใส่รองเท้าด้วย

คือหนีออกมานะ แปดโมงนิดนะคะ
หลังจากเกิดเหตุไนโก้ส่งข้อความไปทางเฟซบุ๊ก
ทักแชทไป บอกว่าจะเอาแชทข้อความที่คุยกันตั้งแต่แรก ครับ
โพสต์ประจาน จะเอาไปให้ตำรวจนี่นะคะ
ส่งอีกข้อความมาบอกว่าระวังข้อหาแจ้งความเท็จนะ
เพราะมีหลักฐานที่จะแจ้งความ ที่จะให้ทุกคนรู้เลยว่า
น้องสมยอมนี่ค่ะ
ก็ไม่ได้มีการทำร้ายไม่ได้อะไรผมพร้อมจะไปส่งนะ
อ้างว่าฝ่ายหญิงสมยอมฝ่าย ชายอ้างว่าฝ่ายชายมีหลักฐาน อืมครับ
ว่าฝ่ายหญิงยอมคุยด้วยอะไรด้วยแล้วก็สมยอม

เหมือนกับว่าจะไกล่เกลี่ยจะคุยกันวันจันทร์
น้องยังไม่ได้คุยกับฝ่ายชายผู้ก่อเหตุเลยค่ะ
คุยแต่กับแม่ของผู้ก่อเหตุค่ะ
แม่พยายามจะขอไกลเกลี่ยแม่โทรมาคุย

หลังเกิดเหตุฝ่ายชายส่งข้อความมาข่มขู่เธอโ พสต์ข้อความทำให้เธอหวาดกลัวตอนนี้ยังไม่ได้รับคำยอมรับผิดอะไรจากฝ่ายชายเลยอะซึ่งเธอถูกกระทำนะฝ่ายชายเป็นผู้กระทำจริงๆเธอบอกว่าอย่า ครับ
ชายยอมรับออกมาขอโทษแฟนนุ่มของเธอครอบครัวเธอด้วยค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเรื่องฝ่ายชายขู่เธอด้วยนะคะ
ว่าจะทำให้เธอกับแฟนนุ่มต้องเลิกกัน แม่ของเขาโทรมาแล้วก็ขอร้องให้ไปไกลเกลี่ยเพิ่งจะวันนี้เองค่ะ อืมนอกจากขอร้องให้ไปไกล่เกลี่ยเขาได้พูดถึงเงื่อนไขอะไรไหมในในส่วนของฝั่งเขาอะไรเงี้ย อ่าตอนนี้เขายังไม่ได้พูดถึงเงื่อนไขอะไรเลยค่ะเขาขอแค่
ให้ไปไกลเกลี่ยก่อน ค่ะแล้วน่าจะค่อยไปคุยกันในวันนั้นนะคะออกมาสารภาพอะค่ะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาทำแล้วก็อยากจะให้เขาขอโทษหนูด้วย

แล้วก็อยากจะให้ขอโทษแฟนหนูด้วยค่ะ

ก็บ้านเนี่ยค่ะก็เป็นบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ไปจนถึงหน้าปากซอยสักห้าร้อยเมตรได้สองข้างทางก็เป็นบ้านคนบ้างเป็นพื้นที่รกร้างบ้างนะคะบรรยากาศเป็นแบบนี้ ประตูรั้วเนี่ยที่ผู้หญิงเนี่ยเขา
รั้วสูงเธอปีนแล้วกระโดดลงมาเปื้อนโครนเต็มตัว
คนที่ไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงอะนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าคุณตั้มก็แล้วกันนะคะ
คุณตั้มบอกว่าได้เจอกับน้องผู้หญิงผู้เสียหายตอนเช้า
ถือรองเท้าอยู่ข้างนึงอีกมือนึงถือมือถือ
มีรถกระบะสีขาวขับตามมาด้วย
ผู้ชายในรถตะโกนบอกน้องผู้หญิงว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ผู้หญิงไม่คุยด้วยเดินกลับไปหาพลเมืองดี
ก็พลเมืองดีก็เลยช่วยอะค่ะ เขายกมือไหว้ผมบอกพี่ ไปส่งน้องผมหน่อยครับครับเดี๋ยวผมไปส่งให้พอรถกระบะถอยไป
ผู้หญิงก็บอกว่าพี่ ผู้ชายคนนี้เขาจะพยายามข่มขืนหนู ผมก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งความถ้าเป็นอย่างนี้ เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวหนู
ไปแจ้งความแต่แล้วเขาก็โทรแล้วเขาก็มาหาผมอยู่บ้านผู้หญิงบอกว่าพี่ตอนนี้ต้องการพยาน ผมก็เลยว่าพยานอะพี่ไปเป็นให้ได้
คือเพื่อความเป็นธรรมนะคะเราก็ต้องติดต่อ
ขอสอบถามข้อมูลจากทางฝ่ายชายที่ถูกกล่าวหาด้วยนะคะ
ข้อมูลที่ฝ่ายหญิงมาเล่าให้นักข่าวฟังมันเกินจริง
เดี๋ยวสิบห้าสิงหาคมจะไปเจอตำรวจ
เพื่อไปขอไกล่เกลี่ยกับทางฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายค่ะ